ไมค์มันไป
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
วันนี้บกปทมีประชาสัมพันธ์ข่าวนะครับ
การจับกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
ที่เปิดเพจ หลอกลวงนะครับ
ขายเสื้อแล้วก็เพจเนี้ยมีผู้ติดตามกว่าสามแสนคนนะครับ
ซึ่งเว็บไซต์เว็บไซต์ประชาไทเนี่ยจัดอันดับ
เป็นเพจยอดนิยมอันดับแปด ของประเทศนะครับ
ทีนี้เนี่ย พฤติการนะครับ
จะใช้ การโพสต์ในลักษณะ

เพื่อที่จะให้คนติดตามเยอะๆแล้วก็ขายขายเสื้อนะครับ
ซึ่งขายเสื้อไปแล้วเนี่ยก็ไปโกงเขาอีกนะครับ

เป็นนโยบายของสำนักงาน
สั่งการจากท่านผู้บังคับการปอทนะครับท่านพลตรีรูน้อยหุ่นสั่งการท่านผู้กำกับสามนะครับ

ท่านพันเอกพิเชษฐ์คำพีรานนท์นะครับก็

ผู้ทำผิดเนี่ยนะครับเป็นชายนะครับ
ห้าทับสองห้าหกสอง ลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ทางท่านผู้กำกับสามเนี่ยนะครับ นำเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนครับเชิญครับ
เรียนท่านรองผู้บังคับการครับและท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ
ในนามของ กองกำกับการสามครับ ได้รับคำ สั่งการจากผู้บังคับบัญชานะครับ
ให้ทำการสืบสวน และติดตามนะครับ
ผู้ที่เป็นผู้ดูแลเพจเพจหนึ่งครับตามที่ท่านรองผู้บังคับการนะครับ
ได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะครับจนนำมาสู่นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจของ กองกำกับการสามนะครับ
ได้ทำการสืบสวนนะครับจนนำไปสู่การตรวจค้น นะครับ
ติดตามจับกลุ่ม ผู้ที่ น่าเชื่อว่า จะเป็นผู้ดูแลเพจนะครับ
ที่มีชื่อว่าเพจหลวงพี่จัสตินนะครับ What do you mean?
นะซึ่งเพจนี้นะครับมีการทำมา หลายหลายเพจหลายเวอร์ชันนะครับ
โดยเวอร์ชั่นแรกนะครับ สร้างมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
มีผู้ติดตามนะประมาณ สามแสนกว่าคน
สามแสนกว่ารายนะครับ แล้วก็มีการสร้างมาหลายเวอร์ชันนะครับ
โดยเพิ่มตัว V เข้าไปด้านหลังนะ หลวงพี่จัสติน What do you mean?
วี สอง และ วี สาม นะครับ ตัวที่เพจที่เป็นประเด็นนะครับ
จะอยู่ในส่วนของเพจ วี สอง นะฮะมีผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่น กว่ารายนะ
เพจนี้สร้างมาเมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะโดยประเด็นหลักๆนะครับ
พฤติกรรมของเขาเนี่ยจะโพสต์นะครับที่ในส่วนของเพจที่เป็นประเด็นเนี่ย
จะโพสต์ข้อความในลักษณะที่สร้างความแตกแยก
สร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชนนะครับ
ในภาพรวมนะครับรวมไปถึง อันมีลักษณะนะครับ
ที่เข้าข่ายเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงด้วย นะครับ
ในส่วนของประเด็นที่สองอย่างที่ท่านรองผู้บังคับการกล่าว
ก็คือมีความพยายามนะครับ และมีพฤติการในการที่จะหลอกลวงเพื่อขายสินค้า
ครับน้องเจครับ ครับก็ฝากไปยังผู้ที่จะทำนะครับ การกระทำลักษณะดังกล่าวนะครับนำข้อมูลข้อความเป็นเท็จนะครับสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อ
ไม่ได้นะครับก็ขอให้คิดเสียใหม่นะครับผู้ที่ทำความผิดอยู่แล้วนะครับก็ให้หยุดดำเนินการซะนะครับ
อย่างเพจเพจนี้ครับก็พยายามปิดบังตัวเองซ่อนเร้นทุกอย่าง
แต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็สืบสวนจับกุมได้นะครับ
ซึ่งการสร้างความเกลียดชังในสังคมเนี่ยมันไม่ไม่ดี
นะครับ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังพัฒนานะครับไปเยอะมากแล้วนะครับ
แต่ครอบงำ คำก่อก่อให้เกิดความเกลียดชัง
ให้สังคมแตกแยกมันจะทำให้บ้านเมืองเนี่ย ไม่ไม่เจริญพูดง่ายๆครับเพราะฉะนั้นอย่าทำเลย
ซึ่งความผิดอันนี้นะเยอะนะครับ ก็ผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะฮะ
มาตรา สิบสี่ นะครับ วงเล็บสาม
คือมีเจตนาที่จะฉ้อโกงผู้ตัวผู้เสียหายจริงๆอย่างนั้นเลยเหรอ คือ
คือต้องต้องต้องเล่าปูมหลังก่อน
ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนเป็นคนหน้าตาดีนะครับ
แล้วก็เคยดังในโลกสังคมออนไลน์คือทำงานกระเป๋ารถเมล์นะครับ
แล้วก็มีคนถ่ายภาพตอนที่ทำงานกระเป๋ารถเมล์เนี่ยแล้วก็โด่งดังในโซเชียล
จากนั้นเนี่ย ก็ไปลงทุนธุรกิจบางอย่างที่หลอกลวงโลกออนไลน์เหมือนกันนะครับ
พอหมดเนื้อหมดตัวก็มาคิดที่จะทำเพจอันนี้
ทีนี้จะทำยังไงให้เพจเนี่ยดัง
เขาก็เริ่มเอาข้อมูลที่บิดเบือน
ข้อมูลที่เป็นภัยต่อความมั่นคง
ข้อมูลที่เป็นเท็จเอามาใส่ในเพจของเขา

จากนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อมีผู้ติดตามเยอะนะครับ
ก็เกิดความคิดที่ว่าเอาเสื้อมาขายนะครับ
เสื้อเนี่ยพิมพ์พิมพ์ว่า สุปฏิปันโนเป็นภาษาอังกฤษ
ก็มีคนหลงหลงซื้อไปเยอะแล้วก็ไม่ส่งของให้เขานะครับคือ

ประจานว่าโกงเสื้อโกงอะไรนะครับจนเราเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ที่ต้องดำเนินการจับกุมเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนเดือดร้อนจำนวนมากครับ
เสียหายประมาณสักกี่ล้านที่มีการร้องมาทาง ส่งข้อมูลมาหลักหลายสิบรายนะครับ แล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยเพราะว่า เขาได้เงินจากการทำอย่างเงี้ยนะครับ ไปจำนวนหลายแสน ครับ หมายถึงที่มีการลักษณะ
ข้อหานะครับหรือว่าแจ้งข้อหาเกี่ยวกับการ บิดเบือนอย่างเดียว ในเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ทั้งผมลืมบอก สิบสี่เล็บหนึ่งด้วยนะ
นำเข้าข้อมูลเป็นเท็จ แล้วก็เจตนาให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเสียหาย
นะครับและในส่วนที่เป็นเนื้อหาที่เป็นสร้างความดูหมิ่นเกลียดชังนะครับแล้วก็เป็นเนื้อหา
ส่งต่อนะครับเพราะว่าอาจจะ
ทำผิดด้วยและถูกดำเนินคดีนะครับซึ่ง
โทษแรงเหมือนกันครับ สิบสี่วงเล็บห้าการส่งต่อข้อมูลที่เป็นความผิดทางคอมพิวเตอร์นะครับ โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนเท่าคนที่โพสต์ครับ เพจเพจเขาปิดไว้ยัง
ทำเขาอีก ก็ต้องปิดกั้นอยู่แล้วครับ ตอนนี้เราทำเรื่องไปที่กระทรวงดิจิทัลครับ ท่านคะขออนุญาตถามการนำเข้าเรือนจำค่ะ ตอนนี้เราได้รับแจ้งความหรือดำเนินการยังไงบ้างคะที่มีการแฮกข้อมูลกล้องวงจรปิดของเรือนจำค่ะ คือเรื่องนี้นะครับก็ได้
การประสานจากกรมราชทัณฑ์นะครับ ส่งนิติกรมาแจ้งความดำเนินคดีนะครับ เป็นการเข้า

จริงผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่อาจจะมี ข้อ
ผิดพลาดบางประการแต่อันนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ เป็นระบบ
กล้องวงจรปิดที่ดูผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ท่านคะ น่าจะเป็นอย่างนี้
สถานการณ์การแฮ็กข้อมูลของหน่วยงานความมั่นคงต่างๆ
ไทยในตอนนี้มันมีการแจ้งเตือนว่าไทยตกเป็นเป้าหมายยังไงบ้างไหมคะ
จริงผมเชื่อว่าทุกหน่วยงานมีระบบการป้องกันที่ดีอยู่แล้ว
ก็ ในเรื่องทางเทคนิคเนี่ย บริษัทที่ให้ให้บริการเขาเขาดูแลดีอยู่แล้วนะครับ
เขาใช้แบบไหนคะใช้ในการส่งไวรัสหรือส่งอะไรเท่าที่เราเคยมีประสบการณ์ทำงานมาค่ะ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
ซึ่งในส่วน หน่วยงานหรือเจ้าของ หน่วยงานเนี่ยก็ต้องระมัดระวังต้องป้องกันต้องวางระบบป้องกันที่ดีที่สุด
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยมันก็ละเอียดอ่อนผมเชื่อว่าทุกหน่วยก็ต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการป้องกันอยู่แล้วครับ
การอะไรคะ ยังไม่ทราบนะครับก็ระหว่างตรวจสอบครับ ส่วน
ให้ให้รู้ว่าเขาเป็นคนทำสำเร็จอะไรเงี้ย

ไปแล้วมันจะเป็นปัญหาของเราในการที่จะ

อยู่ระหว่างดำเนินการทั้งหมดนะครับ อยากให้ท่านยืนยันถึงความมั่นใจว่าเราจะติดตามแฮกเกอร์รายนี้ได้หรือไม่ได้ความยาก
ก็ทุกอย่างอยู่ระหว่าง
ดำเนินการนะครับก็ก็จะทำให้ให้เร็วที่สุดครับ สมมุติถ้ากรณี
ที่เราสามารถสืบสวนแล้วก็เจอตัวแล้วว่าคนที่
ตรงนั้นปอทเราทำยังไงครับ ก็เป็นเป็นคดีของกองกำกับการสามนะครับระหว่างดำเนินการในการครับ
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงมีไม่มี
มีการจับกลุ่มไม่มีการจับกลุ่ม
คดีที่โพสต์ ให้เสียหาย อยู่ระหว่างการสอบสวนครับตรวจสอบ